คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินเรื่องราวข่าวคราวในวงการบันเทิง
เกี่ยวกับคนที่อยู่ในวงการบันเทิงแล้วป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
แล้วจบชีวิตตัวเองด้วยการฆ่าตัวตายมาหลายต่อหลายรายเลยนะคะ
ก็เลยทำให้คนในวงการเพลงเขาเริ่มตระหนักถึงเรื่องนี้แล้ว
ล่าสุดพี่หมูมูซูเนี่ยเจ้าของเพลงฮิตหลายเพลงเลย

พี่หมูเขาบอกว่าเขายอมรับนะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยเฉียด
จะเป็นโรคซึมเศร้ามาแล้วเพราะว่า รับแรงกดดันจากสังคมไม่ไหว เฮ้ย อ้าว
จริงทุกคนมีสิทธิ์เป็นได้นะครับมันเป็นเรื่องทางเคมี
แต่ว่าสำหรับผมเองมันเคยเฉียดฉิวเหมือนกัน
หลายคนอยู่ในเมืองผมว่ายิ่งศิลปินอยู่ในเมือง
สู้ได้เช่นกันในขณะที่อาการมันยังไม่ถึงแบบนั้นเนี่ย
ไม่อยากให้ตัวเองคิดว่าตัวเองต้องเป็น
หรือว่าตัวเองกำลังเป็นอยู่หรืออะไรอย่างนี้
มันพูดยากนะบางคนเขาบอกว่ามันเป็นทางเคมีห้ามไม่ได้
แต่ผมว่าในทางหนึ่งตัวเรากำลังใจตัวเรา

หรือในขณะนี้วินาทีนี้นับหนึ่งนะ
ตอนนี้ทุกคนอย่าพยายามที่จะไปสู่ตรงนั้นเลย
เราเอาตัวเองออกไปสู่โลกที่สดใส อืมง่ายมากๆเลยก็คืออย่าคิดว่าตัวเองกำลังจะเป็นหรือเปล่าอย่า วิตกกังวลมอง โลกให้มีความสุขแล้วก็ยิ้ม ให้กับตัวเองในทุกวันเท่านี้แหละง่ายๆ อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ใช่ แล้วก็หลีกเลี่ยงความ กดดันความเครียดต่างๆ